สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
แองจี้นับวันหล่อนยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นนะ เป็นนกกา
ผอมลงแต่ผมมาเยอะขึ้นข้างบนฟูฟ่องมากตอนนี้

เห็นแม่ผัดเดินมากับชุดนี้แล้วกันแล้วก็แต่งตาก็เลยแบบไม่ได้

ฝนตกแบบนี้เนี่ยต้องลดกลิ่นอับชื้นถูกต้องค่ะ

ใช่สิแล้วนี่เป็นปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษ
สมาร์ทเลยทีเดียวนะคะกลิ่นหอมเพราะว่าตอนนี้สำคัญนะ
เขาบอกว่ามันมีเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้ผ้าแห้งเร็ว
แล้วก็จะบอกว่าไอ้กลิ่นหอมสดชื่นเนี่ย
มันติดมากกว่าหกเท่า
ถูกต้องค่ะอยู่ยาวเลยทั้งวัน
หลายพื้นที่มีการจัดโปรโมชั่นถูกมาก

บอกมันเป็นเทคโนโลยีเนี่ยกลิ่นหอมช่วยลดกลิ่นอับหกเท่า
ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่า

พายุโซนอันเดิมยังไม่หยุด

ไม่ว่าจะเป็นแชมพูครีมอาบน้ำ

คุณแม่เขาน็อตเนิร์ดสว่านเสวยเขาก็มาหมดแล้วไง
คือข้อมูลเป๊ะมาก จ้า

เดี๋ยวนี้หอมแล้วใช่ไหมคุณแม่

ทำฝนตกหนักกว่าเดิมด้วยนะคะวันนี้
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนเรื่องพายุระดับ

บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร
ทางด้านตะวันออกของเกาะไหหลามประเทศจีน

ใกล้ศูนย์กลางประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก
ด้วยความเร็วประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหลำ

ในวันที่สิบสี่ถึงสิบห้าตุลาคมนี้

และตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม

ยังคงมีกำลังแรงทำให้ภาคใต้เอง

สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน

มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา

ปากช่องเองน้ำก็ได้ลดลงแล้วแล้วก็
ลี่คลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ที่มีฝนตกลงมาบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ว่าถ้ามีฝนตกแรงมากน้อยเพียงใดเนี่ย
ซึ่งสิ่งที่ต้องจับตามมากที่สุดตอนนี้
คือน้ำจากเขื่อนอ่างลำพระเพิงอำเภอปักทงชัย
เพราะว่าปริมาณน้ำกักเก็บมีมาก

ทำให้ไปกระทบกับพื้นที่ชุมชนอีกนะคะ
ส่วนสภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วม
มีสิบเจ็ดอำเภอที่ได้รับผลกระทบ
ทั้งก้อนน้ำท่วมบ้านเรือน

อำเภอวิกฤตหนักก็จะมีอำเภอปักช่อง

ยกเว้นท้ายน้ำบริเวณตำบลจันทึก
อำเภอปักทงชัยอำเภอโนนสูง

ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ณเวลานี้นะคะ
คาดการณ์ว่าจะมีพายุเข้ามาอีก
ระรอก สามถึงสี่ ลูกเลยทีเดียว

จังหวัดก็ต้องมีการตั้งวารุ่มศูนย์บัญชาการ
ที่จังหวัดให้ทุกอำเภอตั้งศูนย์บัญชาการ

แล้วก็มีการรายงานเรื่องฝนตกน้ำท่วม
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางไลน์ด้วย

เพราะว่าปริมาณน้ำในเขื่อนบางที่ก็คือเยอะ

จะต้องติดตามการพร่องน้ำพื้นที่

แต่วันนี้นางกาไปแสดงอิทธิฤทธิ์อยู่ที่ไหนฮะ

เขารายงานสถานการณ์อุทธกภัยในเวียดนามเนี่ยว่า

เผชิญกับพายุโซนร้อน

มันเกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์จริงที่เวียดนามเนี่ยนะครับ

ทั้งหลายเนี่ยตอนนี้น้ำท่วมไปหมดแล้ว
ไม่กี่วันที่ผ่านมาเจอพายุไปลูกหนึ่ง
ปรากฏว่าน้ำท่วมรอบหนึ่งแล้ว
ปรากฏลูกที่สองมันก่อตัวขึ้นมาอีกอะ
ซึ่งครั้งนี้อันนี้คือที่เวียดนามถูกต้องไหมจ๊ะ
จี้จ๋ารูปที่เราขึ้นอยู่นี้คือเวียดนาม

ซึ่งต้องยอมรับนะฮะ
ช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนเสียชีวิตจากน้ำท่วมเนี่ยนะฮะ

ซัดพาร่างเนี่ยจมน้ำ

จมน้ำเนี่ยจนเสียชีวิตนะครับ

หนึ่งแสนเก้าพัน หลัง
พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายมากมายนะฮะ

จากนั้นเนี่ยยังเกิดเหตุดินสไลด์

ที่เขื่อนพลังน้ำแห่งหนึ่งในจังหวัด

โดยขนาดนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมของพวกเขาเลย

เวลามาจากคาบสมุทรก็ขึ้นเวียดนามก่อนเลย

เหมือนรับแทนเราหน่อยด้วยนะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือความน่ากลัวที่บอกว่า
ตอนแรกเนี่ยอันนี้คือลูกแรกเดี๋ยวมันจะมีมาอีก

เราเตรียมรับมือกับฝนประมาณว่าอย่างน้อยอะ

เก้าถึงยี่สิบอืมต้องเตรียมรับมือกับฝน
ส่วนใหญ่เราก็จะแคล้วคลาดนะมันจะเบาลงนะเท่าที่สังเก
เขื่อนมันเต็มมันจะต้องมีการพร่องน้ำเกิดขึ้น ใช่
ใกล้กรุงเทพเข้ามาเนี่ยสวนพึ่งราชบุรีตอนนี้ก็ยังท่วมอยู่
แต่เขายังไม่ได้เตรียมว่ายังไม่ได้บอกว่าถ้าสมมุติมันมาอีกสักสองสามลูกล่ะ
เอฟเฟคมันจะเป็นยังไง ถูก ยังนอนใจไม่ได้ ยังต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่ารถเมย์เพิ่งกลับมาจากอุทัยค่ะอุทัยมีมีโซนหนึ่งที่ขึ้นไปทางด้านบนนิดนึง
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน้ำตกเขาก็น้ำป่ามาเหมือนกันแต่ว่าไปแล้วลงปุ๊บแล้วก็ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนพี่ ผัดก็ไปเปิดโรงแรมอยู่ฝั่งทางนี้เขาบอกว่าที่ท่วมก็คือฝั่งทางลำตะคองเนี่ย เขาก็ กลัว
จะไปทางนั้นส่วนฝั่งที่อยู่ทางอะไรนะสามร้อยหกสิบองศาอะไรแถวนั้น
โอเคก็ตอนนี้ฝนก็ตกกันทั้งวันเลยนะสวัสดีข่าวใส่ไข่
วันฝนตกทั้งวันเลยใช่ วันนี้ ค่ะ ส่ง ท่วมบ้างคุณแม่ให้

เราขอกำลังใจส่งกำลังใจไปให้กับผู้เรียกว่าน้ำท่วมอยู่ตอนนี้

รีสอร์ทพี่ลิงดีขึ้นหรือยังคะ ยังไม่ได้ลงง่ายหรอกค่ะ
พี่ลิงราชบุรีนะสวนพึ่ง ดูสิมันใกล้กรุงเทพมาก
แกไปก่อนที่วันที่น้ำเต็มปิ่มแกอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนี่นะ
แกเฝ้าดูสถานการณ์แล้วพอดีอีกวันหนึ่งปุ๊บน้ำขึ้นมาเต็มโรงแรมกันเลยอะ

ที่เขาใหญ่อันนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ ไประยองไหมคะ ไปก็ได้
ถึงจะมาเล่าเรื่องลูกชายดัง เหรอชวนไประยองแป๊บนึงเขาบอกว่าเวลาเรา
ไปทานอาหารทะเลเนี่ยนะคะก็ต้องพึงระวังระวังทั้งเราระวังทั้งเขา
ส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาก็คือว่าพอสั่งไปแล้วทานเรียบร้อยแล้ว
ตกใจมันจะแพงเพราะฉะนั้นดูให้ดีเหมือนอย่างเจ้านี้เนี่ยนะคะ
สั่งปูผัดผงกะหรี่แต่ว่าราคาเนี่ยจานที่โดนไปเนี่ย พันสองร้อย บาท
เขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าจานแค่นี้
จานประมาณแบบสิบสองนิ้วแค่นี้นะคะเป็นจานเปรย์อะ

โดยสรุปก็คือค่ะอาหารเนี่ยนะคะก็ถูกต้องตามเมนูทุกอย่าง
แล้วก็ราคาเนี่ยนะคะก็ได้แจ้งแล้ว
ก็คือปูที่ได้เนี่ยมันเป็นปูดำ
ปูดำเนี่ยราคาโลหนึ่งเนี่ยมันก็ประมาณหนึ่งพันบาทนะ
ปูดำดำอะนะคะคือปูทะเลเนี่ยเนื้อมันจะหวานหวานกว่านะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปูปูม้านะอย่างนี้เนื้อก็จะแบบกลวงกว่า
รสชาติไม่เหมือนกันแต่ถ้าปูดำเนี่ยก็คือเวลาทานเนี่ย

ปรากฏว่าคุณพี่ท่านนี้ได้ปูดำไปก็เลยราคาเท่านี้แหละค่ะ
ซึ่งคุยกันเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ขายเกินราคาแต่อย่างใด

ไม่ใช่จะเปิดกำลังดูข่าวมันขึ้นมาเต้นเฉยเลย

ให้คุณผู้ชมดูเอาไว้นะคะเวลาสั่งดูดี
ปูอะไร ราคาเท่าไหร่ดูกันให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าเถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยนะคะโดยสรุป
ก็คือเขาอะคนขายก็ไม่ได้คดโกงอะไรทำถูกต้องแล้วเนี่ยในในเมนูเขาก็เขียนเอาไว้แล้วว่า
ประมาณนี้โลกว่านิดนะโลสองขีด

ตอนสั่งสั่งให้ดีว่าปูอะไร

ไข่ปลาไข่ปลาอะไร คุณแม่
เนียนนะไม่งั้นหอยเอาหอยอะไรอย่างนี้

อันนี้เขาก็ไม่ได้มีความผิดเพราะเขาพูดไว้อยู่แล้ว

ว่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณนี้ถึงประมาณนี้
ใช่แต่เวลาเราไปสั่งอาหารทะเลเนี่ย

เอามาเลยเอามาเลยแบบอยากทานแล้วไง

เอามาเถอะมันจะสักเท่าไหร่เรามักจะคิดอย่างนี้ไง

คือตกใจว่าปูผัดผงกะหรี่แพงเกินไป

กล้ามตัวตัวมันจะหนักแล้วส่วนใหญ่ถ้าเขาได้ไซส์ใหญ่มา

มันจะหวานเนื้อหนาได้เป็นเนื้อเป็นหนัง
ถ้าปูทั่วไปมันก็แกะแล้วก็อาจจะเบาหน่อยอะไรอย่างนี้

จริงราคามันก็จะสูง ไม่ใช่อ๋อปูของมิกเหรอ ของมิกก็ถือเป็นปูดำ

แต่ตัวเมื่อกี้กล้ามมันใหญ่ด้วยไง

ทุกวันนี้ปูตัวหนึ่งก็ตกโลสองโล
ใช่ส่วนใหญ่แล้วไซส์เมื่อกี้นี้ไม่ถึงโล
แต่ว่าถ้าเจอตัวใหญ่บางทีตัวเป็นโล

ที่ให้คุณกินแบบบ้านสาขา

ก็จะแบบ ย่อมลงมาหน่อยเพราะว่าจริงๆมันอาจจะแบบอยู่ในในระแวกตรงนั้นหาง่ายกว่า อะไรเงี้ย ก็เกือบพันอยู่ดีนั่นแหละ พอกันเออ เป็นพัน เก้าร้อย พันหนึ่ง ย่อมหน่อย เออพี่อยากพูดแล้วอยากทานเลยนะเนี่ยพันก็เป็นพันใช่ไหม ให้ ไปเถอะค่ะเพราะว่าอย่างสมมุติว่าเลี้ยงยังโอเคแต่ถ้าเกิดว่าชาวประมงออกไปหานะ
เป็นปูลึกเนี่ยปูออกไปไกลน้ำมันอีกอะกว่าจะจับกว่าจะกลับมาอีกอะอะไรต่างนั้น

แต่อย่าลืม สำคัญ อ่าน พันสามอ่านดีๆเมนูอะก่อน สั่งอะไร ยังไม่จบ เหรอฮะ นี่ไงคุณผู้ชมส่งมาอีกเนี่ย มีพันสามร้อยเนี่ย อร่อยปูดำไม่แพง จ้าของ ของ อร่อยอร่อย จริง เนี่ยอร่อยปูดำไม่ แพงเจ้าของละเจ้าของอะไรเนี่ย จ้า เห็นไหม ไม่แพงจ้าของ อร่อยอืม ก็อร่อย ไข่ก็อร่อยนะ ไม่แพงจ้าเนาะ แต่เอาตรงเขาว่าแพงไม่แพงอะมันก็อยู่ที่คน

อย่างแม่มดบางทีแบบทุ่มไปให้ผู้ชายเป็นแสน

แต่ว่า พอกินข้าวผัดปูบอกแพง ไม่มีแล้ว
ทำไมอะ อืมทุ่มให้ผู้ไม่แพง
แต่ถ้าแต่ละอูเหมือนกันนะปูกับผู้อะ

อุ้ย เดี๋ยวนี้ต้องประหยัดแล้วนะเป็น ประหยัดโควิด

วันนี้มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งฮะ เกิด ขึ้นที่กาฬสินธุ์ ซึ่ง พ่อเขาเนี่ยช็อก เด็กเหตุการณ์นี้คือเด็กแค่สามขวบนะฮะช็อก เฮ้ยก็สงสัยว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตแบบมีพิรุธนะหลังจากอย่างแรกเลยแพทย์ขออายัด ค่ะ เชิญ อืม อืม
ร่างเลยเหมือนคล้ายกับตกตึกว่ะ เหมือนคล้ายกับตกตึกจากกรณีที่สภ.เมืองกาฬสินธุ์ฮะแล้วก็แพทย์โรงพยาบาลกาฬสินธุ์
ก็ให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดเลย
ปรากฏว่าไปพบกับบาดแผลฮะ
ไปพบกับบาดแผลของเด็กซึ่งขัดแย้งจากการสอบประวัติของเด็กชายคนนี้
โดยเฉพาะหน้าผากเด็กอะมันเหมือนมี
เวลาเหมือนโดนอะไรของแข็งหรือหกล้มมันจะปูดขึ้นมา

ขอบตาของเด็กมีรอยเขียวช้ำ
กระดูกข้อต่อที่ศอกแขนข้างซ้ายหลุดออกจากกันอย่างนี้
ต้องเหวี่ยงนะ กระแทกหรืออะไรสักอย่าง
แต่ปรากฏว่าผู้ว่าราชการจังหวัดกรสินเปิดเผยว่า
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไม่ทราบข้อมูล
จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาลสินเนี่ยนะครับ
แล้วก็บ้านบ้านพักเด็กว่า
กรณีเด็กชายอายุสามขวบเสียชีวิตโดยญาติแจ้งว่า
เด็กได้รับบาดเจ็บมาก่อนนะจากการตกเตียงนอนว่ะ

ปรากฏว่าเขาบอกว่าตอนแรกเลยเด็กคนนี้ตกเตียงนอน

เมื่อติดตามตรวจสอบสภาพร่างกายบาดแผลของเด็กเพราะว่า

ซึ่งแพทย์เนี่ยเขาก็มีข้อสงสัยหลายอย่างนะฮะ
ว่ามันเป็นอุบัติเหตุจากการตกเตียงจริงเหรอ

ถ้าสมมุติพูดภาษา มันไม่ได้สูงขนาดนั้น

ก็ได้สั่งการไปยังสำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาลสินฮะ
ว่าเฮ้ยคุณต้องประชุมนะประชุมเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
มีทั้งเจ้าหน้าที่อายการตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ให้เร่งดำเนินการตรวจสอบโดยเฉพาะ ต้องกลับไปตรวจสอบที่ใคร
ครอบครัวของเด็ก ครอบครัวของเด็กนะฮะ
มีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างที่สำคัญเนี่ย
ต้องให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิตด้วย
ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวเนี่ยต้องทำให้เกิดความแน่ชัดว่า
เด็กเนี่ยเสียชีวิตจากอะไร
หากเกิดตกเตียงหรือหกล้ม
โดยได้กำชับให้เจ้าหน้าที่นะฮะดำเนินการตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด
แม้ว่าญาติเนี่ยเขาบอกว่าไม่เอาไม่ติดใจเอาความอะไรเพราะว่าเด็กก็เสียชีวิตไปแล้ว
ขณะเดียวกันพ่อแท้ของเด็กอายุเพิ่ง๓๑
พ่ออายุเพิ่งสามสิบเอ็ดนะฮะนายวัฒนพงศ์เป็นพ่อแท้ๆของเด็กว่า
ตัวพ่อเองนะเขาบอกว่าเขาเพิ่งทราบข่าวว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตตกใจ
แล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากซึ่งตนและอดีตภรรยาเนี่ยอยู่กินด้วยกัน
มีลูกชายหนึ่งคนพ่อกับแม่แยกทางกัน โดยตนนั้นกลับมาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรฮะ
ปัจจุบันเนี่ยพ่อของเด็กก็เป็นครูเป็นครูอยู่ที่เชียงราย
ซึ่งทางอดีตภรรยานั้นก็ไม่อยากให้ติดต่อมาหาลูกอีก
คือไม่อยากให้พ่อกับลูกเขาได้ติดต่อกันเพราะว่าภรรยามีครอบครัวใหม่แล้ว

จะเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจเพราะอะไรเขาติดใจฮะว่าลูกจะตกเตียงตายจริงเหรอ
ลูกจะหกล้มแล้วตายจริงเหรอ ว่าลูกตัวเองเนี่ยเสียชีวิตไปครั้งนี้หน้าผากมันปูดขึ้นมา
เป็นไปได้ มันมีหลายจุดแขนกระดูกแขนหลุดได้ยังไง ทำไปทำมาพ่อก็สันนิษฐานว่ายังไงรู้ไหม มันมีหลายจุด
น่าจะตกตึกด้วยซ้ำไป โอ้สูงอย่างนั้นเลยเหรอ ตกตึกอะตกตึกอย่างน้อยสองชั้นอะ อ๋อ
ต้องรอชนะสูตรเนอะ คุณหมอรู้ เขาก็เลยคิดว่าตอนแรกอะ
ญาติญาติก็บอกไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแต่พ่อเขาบอกเขาติดใจอืมอืม
มาอยู่ดีลูกเขาอะตกเตียงมันจะตายจริงเหรอ อืมเออแต่ญาติญาติที่ใกล้ชิดเนาะ
ไม่ติดใจไม่ติดใจไม่ติดใจเอาความแล้วอืมแต่คนเรามันตกเตียงมันจะตายได้จริงจริงเหรอ
เดี๋ยวคุณหมอจะต้องเฉลยได้เพราะคุณหมอดูแป๊บเดียวรู้ล่ะ อืม นะฮะ อะ
จงพิจารณ์กันอีกนิดหน่อย นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรากลับมากันฮะ ใช่ค่ะ กระท่อมหลุดแล้ว

แม่ต้องเล่าเรื่องอื่นก่อนเรื่องนี้แล้วแหละ

ต่อต่อนะ เสียดายใช่ไหมคุณแม่

คุณผู้ชมสงสัยว่าคุยอะไรกันก็

โอ้ถอยรถใหม่ วันเกิดอืม

ไม่คือเด็กจะเอามาปั้นเป็นดารา

เออแม่บางทีก็คิดเล่นนะ

แล้วแต่ช่องแล้วแต่ช่อง

ซุปเปอร์คาร์ ก็เมกว่าเราเรา ถ่ายงานกันกว่าจะมี ทั้งเรื่อง เวลาเราทำงานกันเนาะอืม

ใช่เราเก็บเงินกันถ้าไม่ได้มีพ่อแม่ให้มาเนอะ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
ถ้าคุณแม่จะเข้าหาเก่งอีกสักนิดนึงเราต้องทาโลชั่นสักนิดนึงอะคุณแม่ อุ้ยทาหน้าเหมือนเบลล่าเลยอะ ยังไม่ได้ทาค่ะ ยังไม่ได้ทาค่ะต้องค่อยๆละเมียดค่ะ แรงไม่ได้ แม่จะได้ ครีมยังเข้าอยู่ใช่ไหม
อย่างที่เราบอกกันบอกว่าทุกวันอังคารจะเป็นการประชุมคอรมอเนี่ยเขาก็ได้มี
มติฮะ หลักการร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษเนี่ยเป็นการเพิกถอน
พืชกระท่อมเมื่อก่อนกระท่อมผิดกฎหมายถูกต้องไหมออกจากยาเสพติด
ประเภทห้ากัญชายังนะฮะ ทำความเข้าใจก่อนว่ากัญชายัง เพราะว่ากระท่อม ใจเย็น ยัง
มันก็มี ที เอส ซี ซี บี ดี เหมือนกันก็คือไอสารที่จะมาใช้ในการเป็นยา
เนี่ยกัญชายังนะฮะเขาบอกโอเคละณตอนนี้พืชกระท่อมเนี่ยออกจากการ
เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าและยกเลิกบทกำหนดโทษในความผิดเกี่ยวกับ
พืชกระท่อมซึ่งคณะกรรมการกฤษฎีกานะฮะได้ข้อสังเกตเพิ่มเติมว่าควร
ให้มีกฎหมายควบคุมพืชกระท่อมเป็นการเฉพาะก็คือจะมีการควบคุมเฉพาะว่า
ต่อไปนี้ประชาชนจะปลูกอะไรกันอย่างเงี้เดี๋ยวเขาจะมีกฎหมายของเขามานะกำลัง
ประสงค์อย่างเดียวคือทางการแพทย์เป็นยาทางการแพทย์และก็ที่สำคัญเนี่ยไม่เปิดช่อง
ให้มีการนำไปใช้ในเยาวชนอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกอีกหน่อย
คนเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเตรียมตัวเลือกแพทย์ทางเลือกอืม
มันจะมีแพทย์ทางเลือกเกี่ยวกับสมุนไพรขึ้นมาเนี่ยเยอะจริง
กระท่อมอาจจะเป็นอันหนึ่งนะฮะเราเราเริ่มต้นที่กระท่อมกันก่อน
หลังจากนั้นจะเป็นกัญชาวันนี้คอรมอจึงอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติ
พืชกระท่อมฮะ ตามที่กระทรวงยุติธรรมเขาเสนอมา
ซึ่งเป็นการกำหนดมาตรการควบคุมพืชกระท่อมเนี่ยเพื่อป้องกันอะไร
เด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็เข้าถึงแล้วก็ป้องกัน
ให้มีการนำพืชกระท่อมเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิด
เพราะมันก็เมาได้เหมือนกัน ถ้าใช้ผิดมันก็ใช้ในการเมาได้เหมือนกัน
โดยเอายังไงเขาบอกสาระสำคัญสำคัญเนี่ยเช่นกำหนดห้ามไม่ให้ผู้ใดเนี่ย
ผลิตฟังนะฮะนำเข้าหรือส่งออกพืชกระท่อมเว้นแต่วันหนึ่ง
คุณไปได้อนุญาตจากเลขาธิการคณะกรรมการปราบปรามยาเสพติดก่อน
วันหนึ่งสมมุติเราจะทำกระท่อมกันใช่ไหม
งจี้บอกฉันมีที่สิบไร่ฉันจะปลูกกระท่อมหมด ไม่ได้ ได้ไหมไม่ได้
คุณจะต้องไปแจ้งแล้วคุณจะต้องไปจดเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชน
เช่นอะแถวบ้านหล่อนมีกี่คนสมัยก่อนเราปลูกยางพารา
ยางพาราเราปลูกแล้วทุกวันนี้เรายิ่งปลูกยิ่งจนเพราะ
ยางราคาตกต่ำถูกต้องไหมคุณก็บอกเอาละ
เราก็จะต้องทำเป็น ต้องหาพืชเศรษฐกิจใหม่ ถูก
เขาบอกอีกหน่อยกัญชาพืชใบกระท่อมเนี่ยมันจะคือพืชเศรษฐกิจใหม่

ในหมู่บ้านของคุณเนี่ยมีอยู่กี่คน
เมื่อรวมตัวกันมาสักเจ็ดแปดบ้าน
รวบรวมพื้นที่ว่าอ้าวเราจะปลูกตรงนี้
ก็ต้องดูว่าดินคุณใช้ถูกไหม

กันอีกหน่อยปลูกกัญชาปลูกกระท่อมกันสู้ตาย
เด็กสูบอยู่ใต้ต้นอย่างนี้มันก็ไม่ดีไม่มีอะไรดีขึ้นมา
ถูกต้องป่ะหรือเอาใบกระท่อมไปต้มเป็นอะไรขึ้นมามันก็ไม่ดี

เขาบอกว่าเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
ถ้าสมมุติ ห้ามไม่ให้ผู้ใดผลิตนำเข้าหรือส่งออกพืชกระท่อมเว้นแต่คุณได้รับอนุญาต
ถ้าคุณฝืนฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนบาท
สอง ห้ามซื้อขายฮะห้ามซื้อขายพืชกระท่อมเนี่ยให้เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปด ก็ใกล้เคียงกับบุหรี่

จริงเหล้าเบียร์ก็ห้ามขายตอนสิบแปด ต่ำกว่าสิบแปด
สตรีมีคันหยุด ห้ามใช้จ้างวานหรือยินยอมให้ผู้ที่อายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดจะมาขายพืชกระท่อมเนี่ยไม่ได้
ฝ่าฝืนก็มีโทษจำคุกเหมือนกันไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนนะฮะ
แล้วก็กำหนดให้กฎหมายฉบับนี้ไม่มีผลบังคับใช้เกี่ยวกับหนึ่งผลิตภัณฑ์สมุนไพร
คุณจะใช้ใบกระท่อมมาเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรเป็นคอสยังไม่ได้

ยาอาหารเครื่องสำอางที่มีส่วนประกอบของพึ่งกระท่อมตามกฎหมายว่าด้วย
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรยาอาหารและเครื่องสำอาง
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาได้จัดให้มีการรับฟังอีกหน่อย
ก็จะมีการรับฟังรับข้อคิดเห็นทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องวันนี้คุณอยากจะแสดงความคิดเห็นเนี่ย
คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานปปศ.

เผยแพร่ผลการรับฟังความคิดเห็นการวิเคราะห์
ผลกระทบว่าในอนาคตมันจะเกิดยังไง

ซึ่งในลำดับต่อไปเนี่ยเขาก็จะส่งร่างพรบดังกล่าวเนี่ย
ไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณา
แล้วก็ส่งให้คณะกรรมการประสานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย
แล้วก็ให้สอสอสภาพผู้แทนราษฎรเนี่ย
ก็ไปร่วมโหวตกันสิว่าจะให้ผ่านไหม นะครับ ว่าจะผ่านไหม

ประเทศไทยของเราเนี่ยจะเป็นประเทศที่สามสิบ
ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในสามสิบเจ็ดประเทศทั่วโลก
ควบคุมพืชกระท่อมโดยไม่ใช้กฎหมายยาเสพติด

ญี่ปุ่นโคเอเชียซีเรียเซอร์เบียอะไรอย่างนี้

เข้าใจได้เราต้องรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้ว

ใช่ก็มีมาสักพักหนึ่งใช่
จะได้ลืมตาอ้าปากสักที
ไม่งั้นตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่า
จะใช้ก็ผิดต้องแอบแอบซ่อนๆมันคืออะไรกันแน่

อย่างเขาเคยให้ลงทะเบียนว่าสมมุติคุณใช้กัญชา
แต่มันจะต้องแบบว่ามีแพทย์แผนไทย
มันไม่ใช่คุณไปต้มกันเองหรืออะไร
ครั้งหนึ่งเขาบอกว่าถ้าใครจะใช้กัญชาเนี่ย

อย่างแบบว่าคุณต้องไปแจ้งเขาก่อนถูก

วันนี้คุณหยอดไม่ได้ผิดนะ
แต่ไม่ใช่โอ้โหปลูกออร์แกนิคเป็นฟาร์มอยู่ที่บ้าน

เพราะว่าคุณหมอที่รักษาอยู่ประจำเนี่ย
ว่าบางคนเขาไม่ได้เหมาะกับสารนี้แต่ไม่รู้
มีคนมาบอกว่าหยอดนะเราต้องลองหยอด
ปรากฏว่าหัวใจมันเต้นผิดจังหวะ
คือมันมันเขาเรียกว่าร่างกายบางคนเนี่ยมัน
มันเขาเรียกอะไรมันไวอะค่ะ

ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้ก็ควรที่จะใช้
ให้อยู่ในการดูแลของแพทย์ในระยะต้นก่อน
ใช่ถูกต้อง นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของพลเมืองดีค่ะ
ถึงแม้ร่างกายจะไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์แบบนะคะ

ปรากฏว่าตัวเองก็ใช้วิธีการคลานไป

โซเชียลก็แห่ชื่นชมกันมากเลย

ได้รับการแชร์เป็นอย่างมากในโลกออนไลน์

ชื่อว่าสถานีตำรวจภูทรวังม่วงจังหวัดสระบุรี
ก็มีการโพสต์ภาพชายขอทานที่พิการ

โดยระบุข้อความว่าวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
มีพลเมืองดีเก็บสร้อยทองพร้อมพระเลี่ยมทองหนึ่งเส้น

ต่อมานางสุกัญญาคิวขุนทศ
ก็นำหลักฐานบัตรประชาชนของตัวเอง
มาแสดงเพื่อติดต่อขอรับสร้อยทอง
พร้อมกับพระเลี่ยมทองจำนวนหนึ่งเส้นก็ตรวจสอบแล้วพบว่าเขาเป็นเจ้าของ
สร้อยที่หายจริงจึงได้ลงประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานน่ะนะคะ
แล้วก็ส่งมอบให้แก่เจ้าของสร้างความดีใจให้กับนางสุกัญญา
ได้ทรัพย์สินคืนด้วย เรื่องราวดังกล่าวก็ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโซเชียลชื่นชมความมีน้ำใจของชายพิการกันเป็นจำนวนมากเลย
อย่างเงี้ย จิตใจเนาะ คุณสุกัญญาต้องตบรางวัลหน่อย ถูกต้อง
แต่อุตส่าห์คานมาให้นะ ใช่ จิตใจคนล่ะจริง ดีอะ อืม เนาะ
ข่าวของคุณบ้าง เอ้ยแต่ตำรวจรู้ได้ยังไงเนอะเขามีวิธีดูยังไงว่าใช่เนี่ย
ไม่ถ้าสมมุติเอารูป เอาอะไรอย่างงี้ มี รูปมี อะไร อย่างงี้ไง เคยใส่ อยู่ ไงฮะอาจจะมีรูป ว่าเขา เคยใส่ อันนี้จริงๆเคย เห็นต้องมีหลักฐานมายืนยันเคยใส่อ๋ออืมจ้ะโอเคอันนี้ก็เป็นผู้สูงอายุเหมือนกันนะคะ
คุณย่าแสนซนนะแอบปีนต้นมะม่วงหลานก็มาเจอก็จับ ได้ย่าก็จะต้องเถียงแล้วว่า ย่ายังไม่แก่นะเรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ อืม
กลายเป็นคลิปที่พูดถึงเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเนี่ยนะคะ ได้โพสต์ลงไปนะคะ
เป็นคลิปวีดีโอคุณย่าเนี่ยกำลังปีนต้นมะม่วงคุณผู้ชมดูสิ ย่าปีนอายุเจ็ดสิบแปด
ขึ้นไปอะดูสิคะเจ็ดสิบแปดแล้ว เจ็ดสิบแปดนางปีนขึ้นไปได้ยังไงก่อน แอบขึ้นไปค่ะ
จริงเขาบอกว่าชอบขึ้นไปตอนที่ไม่มีคนอยู่บ้านนะ ชอบปีนอยู่แล้วนางชอบปีนอยู่แล้ว
นางขึ้นไปเก็บมะม่วงอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เข้ามาเห็นก็บอกว่าอุ๊ย
ทำไมไปดูอย่างนั้นล่ะย่าก็บอกว่าอายุเนี่ย ถามว่าย่าอายุเท่าไหร่ เป็นเพียง ตัวเลข
ย่าบอกห้าขวบ ย่าก็ตลกนะอืมดีนะไม่ตกลงมานะย่านะแล้วลูกก็
หลานก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้นะตัวเองอายุตั้งแปดสิบแล้วใช่ไหมคะ
ย่าก็บอกว่า ย่ายังไม่แก่จนสุดท้ายเนี่ยหลานต้องขู่ค่ะว่า
เดี๋ยวจะฟ้องพ่อ อื มนะต้องขู่กันอย่างนี้อุ้ยแต่แกคงปีนเป็น ประจำ อ๋ อ สูงมา
แต่สูงมากนะ แข็งแรงมากแต่อย่าประมาทดีกว่า แกคงแข็งแรงมาก แข็งแรงมากนะ
อืมจริงจริงคนผู้ใหญ่เนี่ยเขาห้ามปีนแล้วนะ ถ้าตกลงมาทีเดียวก็ แต่แบบ
แกคงคิดว่าแกเป็นเด็กตลอดแต่คนมีอายุที่บ้านนอกคุณแม่
เขาแข็งแรงกันจริงเขาแข็งแรงกันจริงจริงค่ะ บางคนยัง
แบบว่าไปปลูกข้าวไปแบบทำนาแบบแข็งแรงมากเลยอะ บางทีทำทุกวัน
กลับไปนะเจอแบบคุณลุงมีอายุหน่อยแบบแปดสิบก็มีไหมขุดหลุม
ก็ขุดใหญ่เลยขยันมากแล้วหลานเขาก็บอกว่า
ทำไมถึงขยันอย่างนี้ตัวเขายังไม่ได้ขยันเท่าครึ่งของตาเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนแก่เนี่ยมือไม้เขาจะแข็งแรงนะเอาจริงเขาล้มยากกว่าเราอีกนะ
ต่างจังหวัดเนี่ยเพราะว่าได้มีโอกาสได้ใช้นะ

จริงนะบางคนที่แบบว่ากินอาหารพิษดารอย่างพวกเราถือว่าอาหารพิษดาร
อยู่ในที่ที่ตัวเองชอบ บางคนพาคุณแม่มากรุงเทพเนี่ย คุณแม่หนีกลับก็มีนะอยู่ไม่ได้ในห้องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ขอกลับบ้านหนีกลับเลยไม่บอกก็มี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

เก่งมากแค่แบบรูปสองสามทีคือป่วยเลย นี่ไง จริงเหรออันนี้คือจากอะไร Miss Thailand Universe อะไรเงี้ยเหรอ อ๋อ Miss Universe Thailand Miss Universe Thailand เขาบอกมีคนเก่งเล่มนต์คาถาอยู่รอบลึกด้วยเข้าถึงรอบลึกด้วยคนนั้น เดี๋ยวกลับมาเล่าให้
แล้วจะได้ไปประกวดไหมนางงามจักรวาลเขาไม่

ก็ยังไม่มีใคร ไม่มีอเมริกาเขายังไม่ประกวดกันเลย
แล้วจะเอาตัวแทนที่ไหนดีไม่ดีนางประกวดจะไม่มี
แต่ละประเทศเขาก็มีประกวดแล้วแหละแต่สุดท้ายก็ต้องมีเวทีแบบสุดท้าย
คือรอไว้ก่อนไงรอไว้ก่อนแขวนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีปุ๊บส่งไปเลย

หมดปีแล้วเนี่ยจะหมดปีแล้วนะ
หลังจากซามีน่าสิริรักษ์นะฮะทรงศรีเนี่ยนางงามสาวผิวสีเนี่ย
ในหนึ่งผู้เข้าประกวดเนี่ยเปิดใจเขาไปเปิดใจผ่านรายการรายการหนึ่ง
โดยระบุในธรรมนองว่ามีเพื่อนนางงามคนหนึ่งเล่นคุณสัยหรือมูเตรู
เดินเข้ามาลูบแขน ทุกครั้งที่ลูบเสร็จ นางจะ ต้องรีบวิ่งเข้าไปเข้าห้องน้ำ
มันมึนหัวมันจะอ้วกมันจะอาเจียนมันจะอะไรอย่างนี้
มือไม้ชาไปหมดนางว่าอย่างนั้น นะฮะมีอีกสองสามคนที่ล่วงเลย
บางคนล่วงเลยเจอวิธีเดียวกันคือการลูบแขนก่อนขึ้นเวทีเนี่ย
นางจะสวดคาถาทุกครั้ง นางจะสวดคาถาทุกครั้งแล้วก็เอามือเนี่ยป้องจอ
แล้วท่องท่องท่องท่องท่องท่องท่องนะแล้วก็เห็นผู้เข้าประกวดคนหนึ่งเนี่ย
มักมีเงาดำเนี่ยเดินตามตะ คุ่มตะ ตะคุ่ม เดินไปเดินมานะ อุ้ย ไปกันใหญ่แล้ว
เธอคนนั้นเป็นคนเดียวกับที่ไปกอดใบตองว่ะ คืออะไรแล้วใบตองบอกว่า
ซึ่งหลังจากที่ซามีน่าเนี่ยออกมาแฉเรื่องดังกล่าวเนี่ย
เหล่าชาวเน็ตก็ออกโรงคาดเดากันมากมายว่าเธอคนที่ถูกแฉนั้นเป็นใคร
อืมซึ่งเขาบอกว่าเข้ารอบเมื่อกี้แองจี้บอกฉันเข้ารอบลึก

ไม่รู้หนึ่งในห้าหรือเปล่าคุณแม่แต่ลึกแล้วกัน

แล้วก็มีการเผยชื่อของนางงามหลายคนออกมา
คือตัวฉันเองฉันไม่ค่อยรู้เรื่องนางงามมาพูดตรง

นางรูปพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว

รถเมย์เห็นพี่คุณลุงผู้ชายนั่งข้างหลัง

อ๋อมีลุงนั่งข้างหลัง นี่ไงมีลุงนั่งอยู่ เหมือนมีผู้เข้าประกวด

นั่งมองอยู่ว่ากำลังถ่ายรูปอะไร

อ่านางก็บอกว่านางก็เล่นของมูเตรลูสู้ตาย นางก็เอากุมารทองไปปัดให้คนล้มค่ะ เออ
ไปล้มบนเวทีกุมารทองเขาไปผลักค่ะฉันเคยสัมภาษณ์นางนางชื่ออะไรนะ
หนูมูเต็มเต็มเลยค่ะหนูให้กุมารทองหนูไปช่วยค่ะอ่านี่ไง
นางเลี้ยงกุมารทองนางมาเปิดเผยที่หลังนี่ไง ไม่คุณแม่แต่แต่ถามอะสมมติเราจะไปประกวด
ไปสร้างความมั่นใจไปไหว้พงไหว้พระสร้างบารมีให้กับตัวเองถูกไหมแม่

แองจี้ทำเป็นแอปแบลเนอะ เธอถามฟิล์มก็ฉันเคยถามอะ
เขาบอกว่านางเหมือนเมื่อก่อนกบประพัสราไปเอาตะกุดหลวงหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อที่ฉันทำมูไนท์
หลวงพ่อส่วนที่ฉะเชิงเซาที่แถวบ้านย่า ก็เอาใส่ไว้ก็ได้ได้ตำแหน่งจริงๆอะ
มันเป็นการแบบเนอะสร้างพลังในใจเนอะว่าตัวเองแบบมีของดี
องค์ประกอบไปหลายอย่างคุณแม่คนที่วันนั้น ออร่าลงถูกไหมที่จะมงลงอะ
หนึ่งก็ต้องอะพุทธคุณส่วนหนึ่งมูเตลูส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเดินส่วนหนึ่งตอบคำถามส่วนหนึ่งมูเตลูเจ็ดสิบ
มันต้องไปองค์ประกอบรวมกันไง วันนั้นมันปั้งพอดี
ใครอะ แองจี้ ไม่แต่หนูว่าหนูว่าเอาตรงๆนะ ทุกคนก็มีของดีของตัวเองแหละ ใช่ ไหนลอง
หล่อนลองเล่าสิกองประกวดนี้เขามีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์ ไม่คือเขาบอกว่า
ตอนนี้ตอนประกวดเนี่ย เขาเลือกสามสิบคนเข้ามารอบลึกใช่คุณแม่
มันก็มีจนสุดท้ายก็เหลือแค่ยี่สิบเก้าเพราะมีน้องเชอเอมที่โดนหนึ่งคนใช่ไหม
เหลือยี่สิบเก้าคนตอนที่สามสิบคนที่น้องเชอเอมยังอยู่
เขาบอกน้องเชอเอมก็มีเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลนะ คือใครโดนนางลูบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้าโรงพยาบาลบ้าง อ๋อเหรอ ใครโดนนางลูบปุ๊บเข้าโรงพยาบาล
ลอกไปแบบถ่ายให้กับพรีเซนเตอร์ต่างเงี้ยพอโดนรูปปั๊บซุดเลยคะแนนหายเลยแม่ไงหายไปละสิบคะแนนยี่สิบคะแนน

แต่เราจะไม่รู้เนอะ อย่างนี้
พอรูปเสร็จปั๊บเพื่อนก็จะตามหาว่านางหายไปไหนนะ
ไปห้องนงไปห้องน้ำบ้างที่จริงนางไปบริกรรมคาถาอยู่ข้าง
อ๋อรูปทีหมดพลังทีเหรอ

เออคือประกวดนางงนางงามเขาเล่นกัน

ไม่ต้องอะไรหรอก พวกแบบว่าผู้หญิงทั่วไปเขาก็ลงนะ บางคนที่เขาแบบ อืม
เมตตามหานิยมเมตตามหานิยมอะไรอย่างเงี้ย
สาลิกาลิ้นทองอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันก็ต้องรู้อยู่แล้วไงแม่ พูดให้คนฟังเนาะลงนง
ลงนะอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยรูปแล้วเขาล่วงเลย

รูปเจ้าหนี้ แสดงว่า รูปเจ้าหนี้เนาะ
ดำเป็นเจ้านี่ เออรูปหน่อย

สิแม่ ไม่ดีหรอกทำแบบนี้

บางคนคือปิดวาจาเหมือนว่าห้ามพูดกับใคร

ไม่พูดด้วยนะเพราะมันแบบคล้ายแบบเปลืองไงเปลืองวาจา ไม่พูดกับใคร เขาถือกันเหรอ แล้วส่วนใหญ่เอาถามจริงนางงามส่วนใหญ่เป็นลูกครึ่งฝรั่งพูดไทย อืม
ไม่ค่อยชัดเขาจะมารู้เรื่องมูเตลูเหรอฉันถามแบบไม่ได้ถาม อ๋อ คุณแม่พี่ผัด
แล้วกะเทยเนี่ยเป็นสิ่งชีวิตที่มีคิดไปเองชอบมูเตลู
ต้องอันดับหนึ่งเลยกระเทยทั้งนั้นจริงจริง อืมแล้วคนส่งอะ
ส่วนใหญ่ก็ สาวสอง กระเทยล้วน มีวิธีการนิดนึงเนาะ ก็ต้องท่องให้ขึ้นใจนะมนต์อะ อ้าว เนี่ยนะ

เขาเป็นล่าสุดแต่งตั้งนะเป็นเจ้ากระทรวงมนตรา

เออจริงฉันเชื่อแองจี้ถ้าไอ้พวกศัยศาสตร์ฉันเชื่อว่ากระเทยทั้งนั้นอะ
นึกออกป่ะกระเทยต้องไปดิ้นรนแสวงแสวงหากันทั้งนั้นน่ะแล้วส่วนใหญ่คนเข้า

เวลาเราตกฟากอะไรอย่างนี้เราดวงตกแบบว่า
ดูหน้าอึมครึมหน่อยคนนี้โดนละหนึ่ง
แล้วก็ไม่ใช่กองประกวดไม่ใช่แค่ประกวดแค่วันเดียวคุณแม่ประกวดกันเป็นหลายเดือน

ใส่วันละนิดเหมือนใส่ยาเนี่ยเหมือนยาสั่งเนี่ยใส่วันละนิด

น้องวาดิมนี่แหละค่ะไม่หยุดซัดซาร่านะคะ
ใครบอกว่าจะแต่งงานเขาว่าอย่างนี้คะ

ก็ยังเป็นประเด็นที่น่าจับตามองตลอดเวลา

นะออกมาโพสต์นะคะเล่าทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับซาร่านะคะ
ว่าเขาคบกันแค่สามเดือนเท่านั้นนะอย่างที่ทุกท่านทราบไปแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเลิกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะโดยซาร่าเนี่ยเป็นคนบอกเลิกน้องเขาเองนะคะ
พร้อมกับเคลียร์ประเด็นลูกสาวนะว่าเป็นประโยคสั้นว่า
ใครอยากจะมีลูกตอนอายุสิบเก้าว่าอย่างนี้นะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะเขาก็ยังซัดอีกรอบว่าตอบกลับในคอมเมนต์นะคะว่า
เข้าไปปั่นเรื่องงานเรื่องแต่งงานเนี่ยที่ซาร่าบอกเนี่ยนะคะ
ใครพูดแบบนี้ผมไม่เคยพูดว่าจะแต่งงานปีนี้ เขาว่าอย่างนี้เลยนะ
งานนี้ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวอีกครั้งนะคะโดยที่ชาวเน็ตเนี่ยนะคะ
ก็เสียงแตกค่ะบ้างก็ถามไปยังซาร่านะคะว่าความจริงของเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่นะคะ
และอีกฝั่งหนึ่งก็นู่นเลยค่ะไปทางฝ่ายชายนะคะว่าทำแบบนี้นะคะ
ช่างไม่เป็นสุภาพบุรุษเอาซะเลยมันคนละแบบนะฝรั่งเขาคิดอีกแบบนะเวลาออกเดทอะ อืม

คุณเคยมีแฟนฝรั่งไหม ไม่เคยค่ะ ไม่ใช่ไม่ชอบฝรั่งนะคะพูดไม่ได้

มีไทยเอาไม่รอดเลย ยังคุยไม่รู้
มีคุณตุ้มประถมศิษย์ก็ส่งมาหาคุณ
บอกว่าไอลายเนอร์ของคุณเนี่ยเกือบเท่าคิ้วอยู่แล้วอะ แต่คุณแม่ดูสิ เขาบอกไอ
แม่คนนั้นน่ะ ตั๊กทะแหลด วันนี้ทาตาสีฟ้าอยากรู้อะค่ะ

เหมือนนกจริงด้วยคุณแม่สีน่ารักดีนะ
ครู่ฮะเดี๋ยวกลับมากันครับไออภิษดา
ไปทะเลหุ่นแซ่บไปเลยคุณแม่
จริงนางเป็นอย่างนี้ เอามา

ถ้าใส่ชุดว่ายน้ำเมื่อไหร่ทุกคนจะต้องอื้อ หือจริงอือหื อ
จริงเลยหุ่นแบบว่าไม่รู้ยังไงนะ

ค่ะ คุณไอซ์ดูรูปสักนิดนึงว่าเป็นอย่างไร
ชาวเน็ตก็แบบว่าแซวกันสักนิดนึง
เพราะว่าไปโฟกัสส่วนขาของพี่ไอซ์

เป็นคนขายาวเราใส่ชุดว่ายน้ำเว้าขาสูงนี่คือ
เป็นคนที่แบบว่าโชคดี สมส่วนมาก

แต่ว่าแต่คนก็ไปแซวนี่ไงมีชาวเน็ตรายหนึ่ง
ไปแซะเขาได้แสดงความคิดเห็นบอกว่ายิ่งอายุเยอะขายิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ
แม้จะโดนแซวแต่เสียงส่วนใหญ่แต่เสียงส่วนใหญ่เขายังออกอาการว้าวอยู่กับหุ่นแซ่บๆของพี่ไอซ์นะคะ
อาจจะมีคนแบบไปเขียนอย่างนี้ก็อาจจะหนานิดนึงจังหวะภาพ
ใช่กำลังจะพูดว่ามันเป็นจังหวะภาพ
ถ้ายืนนี่ไม่ต้องพูดถึงโอ้โห

จริงเป็นคนหุ่นแบบนี้มาตลอดเนอะ

อะไรก็สวยอะ แล้วเขาไม่ได้ได้หุ่นแบบนี้มาง่ายนะคะ
น้องไอซ์เป็นคนออกกำลังกายหนักมาก หนักไหม
เบอร์ภูเขาทำไมแม่หนูไม่เข้าใจ ทำไม ใช่ อ๋อ

มีหมอกลงหมอกลงหมอกลง

เมื่อวานนี้ใครดูบอสโตนนท์แขกรับเชิญคนแรกของตา

เพราะหลังตอนแรกนางกระหล่องกล่องแก่งนางไม่หล่อ

จนแบบหุ่นนางฟิตแอนด์เฟิร์ม

เอาละทุกอย่างมันเริ่มหล่อขึ้นอะ
ออร่ามาแล้วออร่าจะมาแล้ว
ปรากฏว่าความแซ่บคือหลังชอบถอดเสื้อถอดแสงไง
ชอบเนี่ยชอบถอดเสื้อถอดแสงอย่างนี้ไง แม่ได้
อยู่นะ เลิศนะ ก็หุ่นมันดีตอนแรกๆฉันเป็นผู้ชายที่ถูก
ก็อร่อย แม่นางทำอาหารเนี่ยดูสิ โอ้โหอร่อย

ล่าสุดเจ้าตัวเหมือนงานจะเข้า
ถามว่ารับงานไหมรับงานไหม

มีตัวตนจริงหรือเปล่า ลมปาก มีจริงๆไหมฉันบอก

แองจี้เล่าสิลูกแองจี้เล่าหน่อย หมดเวลาแล้ว

จริงเหรอใครอะ ฮะ
คุณแม่อยู่ เขียนมาสิใครอะ

นี่ให้ก่อนเลยลูกให้ไปช้อปปิ้งก่อนเลย
ล้านบาท ไปแล้วเหรอ ไปแล้วฮะสวัสดีครับ รายการพิเศษนะหมดเวลาแล้ว จ้าแล้วก็เจอกันที่เอ็มโพเรียมนะไปงาน ไปแล้ว
แล้วก็เจอกันที่เอ็มพอเรียมนะไปกัน